สุราธานีก็ยังมีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปเที่ยวกันนะคะ
พาไปชมถ้ำรังนกกันดีกว่า
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะมีแบบการเก็บรังนก

แล้วก็มีอาหารอร่อยด้วยไปดูกัน
เขาว่ากันว่าวิวที่นี่เนี่ยนะคุณ
ต้องมาช่วงเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้น
เพราะว่ามันจะมีแสงทองแห่งดวงตะวันสาด
ส่องมายังทิศตะวันออกสุดขอบฟ้าสวยงามมาก
จะออกไปแตะขอบฟ้า

จากภาพบอกได้ว่าสวยมากจริงนะคะ
และเกาะนกเผาแห่งนี้ก็ตั้งอยู่กลางทะเลอ่าวดอนศักดิ
อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
ดอนศักดอนศักดิ์ใช่ไปที่เกาะดอนศักดิ์อ่าวดอนศักดิ์นี่แหละค่ะ
ใช้ระยะทางในการนั่งเรือหางยาวไป

วิวข้างทางสามสิบนาทีมันเพลินมากแป๊บเดียว
ไฮไลท์สำหรับการท่องเที่ยวที่เกาะนกเผาเนี่ยนะคะ
ก็คือการเดินเท้าลัดเลาะเข้าไปในชุมชนของชาวบ้าน
ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าแบบนี้
มีต้นไม้รูปร่างแปลกตามป่าเขตร้อนชื้นบนเกาะ
เพื่อที่จะไปไหนบุกถ้ำนี้
นั่นก็คือถ้ำนกนางแอ่น
เป็นแหล่งผลิตรังนกที่เอาไปทำเครื่องดื่ม
ของชุมชนชาวเกาะนกเผานั่นเองนะคะ
เขาก็จะมีการช่วยการบริหารจัดการเป็นรายได้ของชุมชน

นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวชมรังนกที่เกาะอยู่บนผนังถ้ำได้
แล้วก็ไปดูวิธีการเก็บรังนกของชาวบ้าน
ที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายนะ

เดี๋ยวไปดูกันว่านักท่องเที่ยวเขาตื่นตาตื่นใจกันขนาดไหน ครับ การเก็บนะครับนี่คือรังละเฉลี่ยราคาเฉลี่ยห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทต่อรัง ในฐานะนักท่องเที่ยวเราคุ้มไหมครับดูได้มาเห็นแบบนี้ เกินคุ้มนะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่ขึ้นมา

เห็นไหมคุณว่ามันมีความหลากหลายทางธรรมชาติเยอะมาก

เรื่องของรังนกเนี่ยไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปดูได้นะครับ

ต้องให้คนในพื้นที่พาเข้าไปแล้วเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่เปิดให้ไปท่องเที่ยวแบบวิถีธรรมชาติเลยนะคะ
อกจากนี้เขาก็ยังมีกิจกรรมการปั่นจักรยานรอบเกาะด้วย
รวมถึงนี่เปิดบริการโฮมสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็สามารถอิ่มอร่อยไปกับอาหารทะเลสดเห็นปูสดไหม
ตามแบบฉบับชาวเกาะนกเผาได้เลย
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกาะที่มีความพร้อมด้านทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายนะคะ
แล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยววิถีธรรมชาติแบบนี้
ก็ติดต่อไปได้ที่เพจเกาะนกเผาโฮมสเตย์
หรือว่าโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากไปด้วยกันนะคะ
สุดยอดจริงเลยสุราษฎร์ธานี
เมืองร้อยเกาะเห็นไหมก็ไปเนี่ยเกาะดอนศักดิ์อ่าวดอนศักดิ
ก็ไปเป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากให้ไปกัน